ดูข่าวของสาวสวยสุดแซ่บกันหน่อยดีกว่า
อยู่วงการมาตั้งนานไม่อยากจะรู้ว่าเธออายุยี่สิบสี่เองเหรอ
ที่ไหนได้กลับตัวเลขนั่นเองนะจ๊ะ
ปีนี้เธอเนี่ยเลยหลักสี่ไปตั้งนานแล้วแหละ
เลยมาแล้วนะคะหลักสี่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเลขสอง
ก็คือสี่สิบสองนั่นเองค่ะ
แต่เธอลงเอาบอกไว้ว่าอายุ ยี่สิบสี่ เฉียดเบนเจอร์เพศกรุบนะคะ
แต่ไหนก็ไหนเพื่อนไม่มีหลัวสักที

ส่วนเรื่องมีแฟนเธอบอกว่ายังก่อน
เลี้ยงลูกชายน้องปกป้องให้เต็มที่ก่อนค่ะ
เอาไปฟังสัมภาษณ์เจ๊ต้นหอมหน่อยค่ะ
ไปแจ้งเกิดผิดอะค่ะเหมือนพอเริ่มจีบกับพ่อเขาไปแจ้งเกิดเลย
เอาเป็นว่าเบนเจอร์เพศดีกว่าอยากให้จำแค่นั้น
หน้าเด็กหมอเอ๊ะกลัวเข็มอันตรงนี้พูดเลยกลัวเข็มนะคะแต่ถ้ามีดอะสู้ แต่ถ้า

คนไทยดูแล้วไม่เข้าเป็นคนชอบเอเชีย
ได้แต่ขอแบบเป็นเด็กหัวนอกจริงอะ

เราอยากจัดงานเฮนไนท์เพราะว่าถ้าเรามีแฟนเราจะจัดเฮนไนท์ไม่ได้
ไม่คิดว่ามะตูมจะจัดหนักมากกว่า
เห็นของขวัญวันเกิดไหมคะ
ตอนดีเจมะตูมมอบให้นี่ต้นหอมร้องไห้เลยนะ
เขาบอกว่าเขาอยากได้แร็ดเอาไปตั้งไว้ในบ้าน
สุดท้ายดีเจมะตูมก็หามาให้จริงนะครับ

แหมค่ะแหมถูกใจกันจริงเลย